ตอนนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลท่ายางนะคะ
เขาต้องช่วยกันกรอกกระสอบทรายกว่าหนึ่งหมื่นกระสอบ
เตรียมเอาไว้ป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชั้นในตัวอำเภอ
เพราะว่าตลาดน้ำข้ามพบตอนนี้โดนแล้วเรียบร้อย

ไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ

สถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ

ในพื้นที่ชั้นในบริเวณตัวเมืองยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
แต่บริเวณพื้นที่รอบนอกก็คือ
บริเวณอำเภอท่ายางแห่งนี้นะครับ
ได้เริ่มได้รับผลกระทบแล้ว
โดยเฉพาะชุมชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำ
แล้วก็ที่นี่นะครับคือบริเวณตลาดท่าน้ำ อ่า

ซึ่งพบว่าระดับน้ำนั้นได้สูงเกือบสองเมตรแล้วครับ
ระดับน้ำบริเวณแม่น้ำเพชรบุรี
ฝั่งตลาดน้ำข้ามพบด้านบ้านท่ายางหมู่ที่๑
ตำบลท่ายางอำเภอท่ายาง
พบว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
โดยพบว่าขณะนี้น้ำล้นตลิ่งสูงเกือบสองเมตรแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำต้องพากันเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูง
และพบว่าบริเวณฝั่งตรงข้ามคือที่หมู่บ้านยางชุม

ก็มีน้ำนั้นท่วมสูงกว่าสองเมตรครึ่งแล้ว
เนื่องจากมีพื้นที่ต่ำกว่าบริเวณฝั่งตลาดท่ายางครับ
ส่วนการป้องกันน้ำท่วมในเบื้องต้นนะครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล ท่ายางนั้น
ได้นำกระสอบทรายไปวางไว้บริเวณที่มีจุดท่อระบายน้ำประมาณสิบจุดนะครับ
แต่ละจุดใช้กระสอบทรายประมาณห้าสิบกระสอบ
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้ามาทาง
ยังในพื้นที่ชั้นในก็คือบริเวณตลาดน้ำบริเวณตลาดท่ายางนะครับ
แล้วก็พบว่าในขณะนี้นะครับ
โดยบริเวณตลาดท่ายางนั้นน้ำยังไม่ได้ขึ้นไปถึงบริเวณตลาด
ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของเศรษฐกิจในอำเภอนะครับ
และพบว่าขณะนี้นะครับ
ทางโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาเขื่อนเพชรบุรี
เขื่อนเพชรนั้นมีการเร่งระบายน้ำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
แล้วก็มีแนวโน้มนะครับจะปล่อยน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีก
ซึ่งหากปล่อยถึงสี่ร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีนั้น
นายกเทศมนตรีก็คาดว่าตลาดท่ายางนั้นจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่อำเภอท่ายางโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเนี่ยครับ
มันน่าเป็นห่วงยังไงบ้างระดับน้ำขึ้นเร็วรวดเร็วขนาดไหน
เทศบาลเรามีสองตำบลค่ะตำบลท่ายางกับตำบลท่าคอยนะคะก็ห่างจากเขื่อนเพชรเนี่ยประมาณสิบกิโล
ก็ถือว่ามีความเสี่ยงเพราะอยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรีแล้วก็ติดเขื่อนเพชรนะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงค่ะ ตอนนี้เทศบาลกำลังดำเนินการป้องกันนะคะในการวางกระสอบทราย
ในการบล็อกประตูน้ำจุดต่างๆค่ะและรวมถึงการสูบน้ำช่วยเหลือประชาชนเรื่องพืชไร่ค่ะ
น้ำนี่มันถือว่าขึ้นรวดเร็วขนาดไหนครับกี่ชั่วโมงมันขึ้นกี่เซน
ตอนนี้ขึ้นเร็วมากค่ะเมื่อวานทางโครงการส่งน้ำของชลประทานนะคะแจ้งว่าจะปล่อยที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคิวต่อวินาที
แล้วก็เมื่อตอนช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้จะปล่อยถึงสองร้อยสามสิบนะคะ
เมื่อเช้าแจ้ง สองร้อยห้าสิบ ตอนช่วงสายๆเนี่ยสามร้อยห้าสิบ ซึ่งอาจจะถึง สี่ร้อย คิวค่ะ
ถ้า สี่ร้อย คิวนี่มีผลกระทบนะคะ จะท่วมในตำบลท่าคอยค่ะ
ถ้าหกร้อยคิวหรือห้าร้อยคิวขึ้นไปเนี่ยจะท่วมตำบลท่ายางในเขตตลาดค่ะ
ในเบื้องต้นคือการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบค่ะ
ให้ตื่นตัวในการป้องกันตัวเองนะคะในเก็บของขึ้นสูงนะคะ
เพราะว่าในเขตเทศบาลเราติดแม่น้ำเพชรบุรี
รวมถึงติดคลองส่งน้ำทั้งสามสายซึ่งตอนนี้ชลประทานปล่อยน้ำเต็มทุกคลองส่งน้ำนะคะ
ทางแม่น้ำเพชรบุรีตอนนี้ก็ขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะ
ในช่วงของบ่ายสองบ่ายสามวันนี้น่าจะขึ้นถึง
ขณะที่ภาพรวมของอำเภอท่ายางนะครับนายอานนท์นายอำเภอท่ายางก็บอกว่า
ในพื้นที่ตำบลวังไคร้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนเพชร
ได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะเป็นพื้นที่รับน้ำจากอ่างเก็บน้ำ
ห้วยแม่ประจันทร์อำเภอหนองย่าปล่องก่อนจะไหลลงสู่เขื่อนเพชรนะครับ
และก็ขณะที่ชาวบ้าน สิบสาม ครัวเรือนนะครับในบ้านในคุ้งตำบลท่าไม้รวก
ต้องอบพยพขึ้นไปอยู่บนถนนภายในหมู่บ้าน
เนื่องจากมีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรครึ่ง
ส่วนการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในรีสอร์ทตำบลวังไคร้สามสิบคน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่นะครับก็กำลังเร่งให้การช่วยเหลือ
ซึ่งคาดว่าจะจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จได้ในช่วงบ่ายครับ
ตอนนี้กำลังนำเรือของมูลนิธิสว่างสรรเพชรสามลำ
ลำเลียงออกมาอยู่ครับชุดแรกออกมาสองลำแล้ว

เพราะตรงนั้นมันท่วมอยู่ประมาณสองกิโลเรือเดินยาก

แล้วก็ที่ท่วมบ้านชาวบ้านแล้วเนี่ยก็คือบ้านในคุ้งของหมู่
สามถ้าไม่รวกตอนนี้ผมอพยพคนขึ้นมาอยู่บนถนน
แล้วก็กางเต็นต์อยู่น้ำท่วมประมาณเอวในสิบสามหลังคา
แล้วก็ทางเทศบาลตะบนท่าไม้รวกกำลังประกอบอาหารเลี้ยงอยู่
ส่วนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่าน ให้ไปรับของกาชาดออกมา

และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบริเวณมณฑนทหารบกที่สิบห้า
ใกล้กับสะพานอุรุพงศ์ก็ได้มีการเสริมคันดินให้มีความแน่นหนาเพิ่มขึ้น
เนื่องจากจุดนี้นะครับเมื่อปลายปีห้าเก้านะครับเป็นจุดที่น้ำไหลทะลักเข้าท่วมตัวเมืองนะครับ
พร้อมทั้งให้มีเจ้าหน้าที่นั้นได้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้นะครับคือบริเวณ ริมตลิ่งของ ภายในตลาดน้ำ
ภายในตลาดท่ายางนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในขณะนี้นะครับ
ระดับน้ำนั้นได้เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็เมื่อผมมาประมาณเวลาสักสิบโมงนะครับแล้วก็จนถึงขณะนี้เนี่ย
ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้นะครับต่างต้องเร่งอพยพ
ผู้คนรวมถึงข้าวของขึ้นไปอยู่บนที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นครับ

สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากตลาดท่ายาง